ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะบนสะพานลอยกลางสะพานลอย
คนร้ายมันจะดักข่มขืนกลางสะพานลอยขนาดนั้น

กลางสะพานลอยประมาณตีสี่กว่าค่ะ
แถวเมืองเอกช่วงรังสิตนะคะ
ผู้ชายคนนี้วิ่งแก้ผ้ามาเลยนะคุณภาคภูมิ
วิ่งแก้ผ้ามาบนสะพานลอยแล้วก็จะแบบเหมือนกับจะมาข่มขืนเธอ

เธอเลยวิ่งหนีย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งโชคดีที่รอดมาได้
เธอก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยนะคะ
เธอบอกว่าเธอนั่งแท็กซี่มาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวรังสิต
ก็มาที่สะพานลอยช่วงเมืองเอกค่ะ
จะข้ามไปฝั่งตรงข้ามเพราะว่าแฟนรอรับอยู่อีกฝั่งนึง
กำลังเดินข้ามสะพานลอยช่วงทางลง
อยู่ดีมีผู้ชายแก้ผ้ามาเลยค่ะไม่ใส่อะไรเลย
วิ่งมาหาเธอ เนี่ยเธอกำลังขึ้นสะพานลอยนะ
แก้ผ้ามาเลย โอ้โหอะไรมันจะมุ่งมั่น แก้ผ้ามาเลย แล้วมันก็แก้ผ้าวิ่งอยู่บนสะพานลอยนี่
เธอเลยตัดสินใจวิ่งหันหลังกลับไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งเดิมที่เธอขึ้นมา
ย้อนกลับไป ครับ อืม ใช่ เพราะว่าแฟนเธอรออยู่
ผู้ชายคนนี้วิ่งตามนะคะแต่ตามไม่ทันนะคะเธอหนีไปได้
ผู้ชายคนนี้พอวิ่งตามไม่ทันปุ๊บทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ย้อนกลับไปไปใส่เสื้อผ้า เอาแล้วตอนที่ที่มันเดินมามันเอาสติ๊กเกอร์ปิดมาด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ปิดเราเกรงใจคุณผู้ชมไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพอุจจาตา

ใช่แล้วก็วิ่งพอตามผู้หญิงคนนี้ไม่ทันก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็วิ่งหนีไป
นี่ดูสินะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะใช่คนบ้านะคะ
รูปร่างอ้วนค่ะผิวขาวดูมีอายุแล้วด้วยนะคะแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
โพสต์นี้คนก็แชร์กันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็สะพานลอยก็คือสะพานลอยหน้าเมืองเอกรังสิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่กว่า
เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราติดต่อไปนะคะ
ไปคุยกับน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะครับ
คุณพักขพงศ์รักษาพรามอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาแถวนั้นเขาบอกว่าเขาเนี่ย
เจอเหตุการณ์บนสะพานลอยเดียวกัน
เจอเหตุการณ์ที่คนร้ายชิงกระเป๋าผู้หญิงบนสะพานนี้
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนนะคะ

เมื่อวานนี้ก็คืออังคารที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ช่วงตีสี่
ตัวเองกับพี่ชายเนี่ยไปส่งแม่เพื่อรอขึ้นรถอยู่
ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังมากมาจากบนสะพานลอย

ก็มีวินรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายผอม
สูงประมาณสักร้อยห้าสิบเซนติเมตรได้

ก็มีกระเป๋าของผู้หญิงที่เขากรีดร้องค่ะ
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ฟีโน่ที่จอดรออยู่แล้วก็หนีไป
อันนี้เป็นคนที่เขาเคยเจอเหตุการณ์บนสะพานลอยเดียวกัน
จุดเดียวกันกับที่น้องผู้หญิงเขาเจอกับเหตุการณ์

อะค่ะ ผู้หญิงนะครับแบบกรีดร้องแบบดังมากแต่เป็นเชิงกรี๊ดนะครับ
พี่แล้วผมก็หันไปฝั่งนู้นแล้วก็
เห็นแบบว่าคนอายุไม่ถึง

พี่ตัวตัวไม่สูงมากประมาณร้อยห้าสิบห้าประมาณเนี้ย
ครับเป็นเหมือนอายุยังน้อยเผลอๆเป็นเป็นเด็กแบบมสามมสี่อย่างเงี้ยครับพี่

พี่เป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีครับ

เขาก็แบบว่าไปยืนอยู่ที่ซุ้มวินมอไซค์แล้ว

ก็ถามวินมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดินผมก็ขับมอไซค์เข้าไปถามว่าแบบ
โดนกระชากระเป๋าใช่ไหมที่กรี๊ดเมื่อกี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบว่าเขาโดนกระชากระเป๋าบน บนสะพานลอยนั่นเลยครับ
มันมันเปลี่ยวมากครับพี่บนสะพานลอย
เนี่ยค่ะก็คือจากเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงโพสต์เอาไว้
ว่าถูกคนร้ายเป็นผู้ชายวิ่งแก้ผ้ามาจะข่มขืนสะพานลอยตรงนี้
ก็เลยมีน้องคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาก็โพสต์ภาพสะพานลอยตรงนี้เหมือนกัน
เขาก็เคยเจอกับเหตุการณ์ที่คนร้ายกระชากระเป๋าผู้หญิงบนสะพานลอย
นี่ค่ะทีนี้ค่ะมีอีกค่ะนายเกษมศักดิ์เบี้ยจรัสอายุสามสิบเอ็ดบอกว่าเค
เจอเหมือนกันสะพานลอยนี้เหมือนกันช่วงค่ำมีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาประกบ
แล้วก็บอกเลยว่าส่งเงินมา แล้วก็ในมือเหมือนกับมีอาวุธอะไรซ่อนเอาไว้ข้างหลังอะค่ะ
ก็เลยกลัวว่าไม่ปลอดภัยส่งเงินไปเลยสองคนนี้พอได้เงินปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ถามว่ามันมีไฟไหมก็มีแต่ว่ามันไม่ได้สว่างมาก ทั้งบนสะพานลอยก็ด้วยครับ
ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันครับ
ช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยครับก็ยังมี คนอื่นที่รอรถเมย์อยู่ด้วย
ก็มาถามแบบว่าน้องมีเงินไหมอะไรอย่างนี้ครับ
คิดอยู่ในใจแล้วแบบสักพักหนึ่งก็แบบก็ยื่นแบงค์ร้อยไป

มันน่ากลัวเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีคนเดินผ่านนะคะ
แล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้น
เวลาเดินข้ามไปมันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะมันจะมีป้ายบังอยู่
แต่ว่าที่คอนโดเขาแจ้งไปหลายรอบแล้วว่าแบบว่าไฟมันไม่ติด
แต่เหมือนก็ยังไม่มีใครเข้ามาจัดการ
ก็เลยไปคุยกับนักศึกษาที่เขาอยู่แถวนั้น
คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาก็เจอเหตุการณ์กันบ่อยที่สะพานลอยตรงนี้
ที่ที่เกี่ยวข้องก็รบกวนติดไฟให้เขาหน่อยฮะนะคะคือมันอันตรายมันน่ากลัวเวลากลางคืนอะใช่ไหม
แล้วมันก็ทึบเป็นมุมมืดหมดมองอะไรแทบไม่เห็นนะครับ